คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
และคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีครับ

ก็กลับมาสู่เศรษฐกิจบ้านเรานะ

เริ่มต้นก็เราไปดูเศรษฐกิจภาพใหญ่ก่อน
นะครับก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของแรงงาน
ภาคแรงงานของอเมริกาออกมาก็ไม่ได้ดีมาก

คือถ้าไม่ขึ้นกันยายังไงธันวาก็คงขึ้น ก็คงขึ้น
นะครับแต่จริงเพิ่งอ่านบทความนะครับ
ก็คือมีกูรูท่านทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า

ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นการขึ้นดอกเบี้ยเฉยนะ
ไม่ได้บอกว่าจะดูดเงินกลับนะ
ต้องบอกก่อนว่าเงินที่เขาปั๊มมาตลอดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นยุโรปปั๊มอเมริกาปั๊มญี่ปุ่นปั๊ม
แม้กระทั่งเงินปอนด์ก็ปั๊มอังกฤษก็ปั๊ม
กันหมดเนี่ยยังไม่มีใครบอกว่าจะดูดกลับนะ
ดังนั้นเงินเนี่ยก็ยังอยู่ในโลกของเราเหมือนเดิม
ก็คือง่ายเงินท่วมนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยทุกคนก็กลัวแค่ว่า
เงินมันจะมูฟกลับไปถือ สินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์ซะส่วนใหญ่
ก็เลยกลัวไปอย่างนั้นแต่จริงแล้วยังไงเงินมันก็ยังท่วมโลกอยู่ดี
นะครับมาดูเศรษฐกิจทั่วโลกก็ยังพยายามปรับตัวขึ้นนะครับ
ก็พยายามฟื้นอยู่เพราะฉะนั้นต้องขาดแรงกระตุ้น
แต่อย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยทางดาวโจรอาจจะบวกลบนิดหน่อย

นะครับแต่บวกหนักรู้สึกจะเป็นทางฟุตซี่นะ
ใช่แล้วเช้านี้เนี่ยญี่ปุ่นนะนิเคอีนะทะลุ หมื่นเจ็ดพัน จุดไปแล้ว

เพราะว่าค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงไปตอนนี้แตะใกล้ร้อยสี่เยนต่อดอลลาร์แล้วนะครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของความเชื่อมั่นว่าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน
ในปีนี้ก็เลยทำให้เงินเยนอาจจะอ่อนค่าลงไปบ้าง

กระผมขอให้มีความชัดเจน

อ่าถ้าเราถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านก็ต้องคุยอย่างนั้น
นะฮะก็คือพูดง่ายว่าเราจะมาคุยกันเรื่องนโยบายการเงิน

นะครับแล้วก็เรื่องของการปรับ
ในเรื่องภาวะทิศทางการทำธุรกิจ
หรือภาวะเศรษฐกิจในแต่ละประเทศ

เป็นประเทศที่มีความสำคัญกับโลกทั้งนั้นเลย

เศรษฐกิจรวมกันเนี่ยโอ้โหเผลอเกินครึ่งโลก
ดังนั้นเนี่ยต้องมีการคุยกันให้ชัดเจน
เพราะว่าโลกวันนี้เนี่ยจะอยู่ได้ก็เพราะความร่วมมือด้วยกัน
แต่จริงกลับไปดูตลาดหลักหุ้นบ้านเราก่อนนะครับ
เมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดลบไป สิบแปด จุด
โดนเทขายโดยนักลงทุนสถาบัน
ก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านที่เขาขายออกมานะครับ
ก็วอลุ่มตลาดโดยรวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน
สูงทีเดียวสูงทีเดียว เยอะทีเดียวนะครับ
ต้องดูขึ้นสิขึ้นเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหม

มีการเทขายทำกำไรไปบ้าง
เป็นบ้าง นะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ
แต่ที่น่าสนใจนะวันนี้ผมดูประเด็นนะ
เขาบอกว่าหุ้นเนี่ยให้ปันผลใช่ไหมพี่ แต่ให้เยอะขนาด ใช่
ไหนมาดูห้าอันดับบริษัท

ปตทหมื่นเจ็ดเหมือนกัน
จ่ายให้กับ หมื่นเจ็ดพัน ล้านนะ ไม่น้อย
น้อย นะครับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจ
อยู่คู่คนไทยมาเป็นร้อยปีนะ

ติดดอยติดดอยแบบสบายใจ

ไม่ต้องลงมาข้างล่าง นะครับ

ปีนี้ทั้งปีเนี่ยต้องบอกว่าการปันผล
ของบริษัทในตลาดในตลาดหุ้นบ้านเรา
บอกว่าอย่างนั้น นะครับก็คือได้ค่อนข้างสูงทีเดียว
ใช่แต่ละบริษัทนี่จ่ายกันมานี่เผลอดีกว่าเงินฝากออก
มาดูประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็สภาอุตสาหกรรมออกมาเน้นย้ำว่า
ธุรกิจกลุ่มไหนที่เขาจะสนับสนุนสี่กลุ่ม เพื่อนำไปสู่ประเทศไทยเวอร์ชัน
สี่จุดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาสนับสนุนนะและพวกเราก็มุ่งไปทางธุรกิจเหล่านั้นเลย
อันดับแรกเนี่ยเกษตรนะแน่นอนนะ ใช่นะครับแต่เป็นเกษตรเน้นไปทางแปรรูปนะครับให้ราคาดี ครับมีอะไรบ้างที่หนึ่ง ของดีของไทย
ไม่ขายวัตถุดิบธรรมดาแล้วเราต้องแปรรูปให้ดีขึ้น ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น
นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือธุรกิจพวกคลื่นลูกใหม่นะพวกพลังงานบริสุทธิ์ อ่า
อันนี้เราเห็นในตลาดหุ้นก็รุนแรงร้อนแรงอยู่ นะครับ
ก็คือใช้พลังงานที่เขาเรียกง่ายพลังงานสะอาดหน่อย
นั่นแหละสิ่งที่เรารอคอย
ก็คืออาจจะเป็นการพลิกโฉมในอีกรูปแบบหนึ่ง
พวกสินค้าฟุ่มเฟือยพวกแฟชั่น
เพื่อจะรองรับ การเติบโตแบบประเทศไทย สี่จุดศูนย์ อย่างนี้ ได้นะครับ

แต่วันนี้พี่ทศเอาอะไรมาฝากครับ
เราก็เห็นเออวันนี้ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ก็เลยคุยกันต่อ
เนื่องเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือเรื่องพร้อมเปย์เนี่ยก็อยู่หนึ่งในประเทศไทย สี่จุดศูนย์
แต่ว่าเรานี่เราคงไม่พูดว่าสมัครยังไงอะไรยังไง
แต่เราอยากจะพูดว่าจริงวันนี้พร้อมเปย์เนี่ยมันกำลังจะเริ่มแล้วนะ
ตุลาเนี่ยนะครับจากถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะสามสิบเอ็ดตุลาจะเริ่มใช้ระบบพร้อมเปย์ละ

เราสามารถโอนเงินผ่านกันได้แล้วโดยใช้ระบบพร้อมเปย์
จริงเนี่ยจริงช่วยเราประหยัดเงินด้วยนะ
เพราะถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณโอนเงินข้ามแบงค์กันเนี่ย

แต่อันนี้เขาบอกว่าต่ำกว่าห้าพันไม่เสีย
แต่เรามาดูนิดหนึ่งจากสไลด์ที่โชว์นะ
เราบอกว่าคนที่โอนเงินเนี่ยโอนได้สามช่องทางนะ
ดังนั้นทั้งสามช่องทางเนี่ยคนที่จะโอน
จะต้องมีการพิสูจน์ตัวตนก่อนเช่น
ดังนั้นความปลอดภัยในการโอนต้องคุณเท่านั้นเป็นคนทำ

ส่วนผู้รับผู้รับบอกว่าตอนนี้ผู้รับสมมุติว่าสมัครพร้อมเปย์แล้ว
ผมจะโอนไปให้คุณยังไม่สมัครพร้อมเปย์ผมโอนได้ไหม
ได้ไม่ต้องตกใจแต่ก็เสียตังค์
ถ้าเป็นข้ามแบงก์ก็เสียตังค์ปกตินะ

เป็นระบบเดียวกันเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัย

ก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะต้องการ protect ตัวเองคือ

นะครับก็มาชวนสมัครพร้อมเปย์กัน
ส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่ง ครับผมขอบคุณครับ